คุณสุภาพคลี่ขจายจะมาพูดถึง สอง ประเด็นสำคัญ
ประเด็นแรกเรื่องของการสอบเข้าคณะแพทยศาสตร์
คณะทันตแพทยศาสตร์นะครับแล้วก็เพศศาสตร์
ที่พบว่ามีการใช้อุปกรณ์การโกงเข้าห้องสอบ
ทีนี้บทลงโทษจะหนักหรือจะเบา
เพื่อเห็นแก่เยาวชนก็ต้องรอต้องมาวินิตวิเคราะห์กันต่อ
ใช่ค่ะส่วนอีกหนึ่งประเด็นก็คือประเด็นที่
ให้คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาพูดคุยก็คือ
เรื่องของราคาอาหารและเครื่องดื่มที่แพงมาก
ใช้คำนี้ที่สนามบินดอนเมืองและสนามบินสุวรรณภูมิด้วย

สองเรื่อง เรื่องการทุจริตสอบข้าวแพทย์เนี่ย
มีความเห็นของคนในสังคม เป็นสองแนวครับ
แนวที่หนึ่งมีคนบอกว่าเรื่องนี้
ไม่ควรจะเป็นเรื่องใหญ่เห็นแก่เยาวชน
เพราะว่าจะเป็นตราบาปกับเขาอีกหน่อยก็จะมีปัญหา
ฉะนั้นเนี่ยมองว่าเป็นเยาวชนก็ไม่ควรจะอะไรมาก
แต่มีคนอีกเยอะครับ บอกว่านี่เป็นเรื่องที่สังคมไทย
ควรจะวางบรรทัศน์ทางสังคมกันใหม่
การทุจริต สอบเข้าลักษณะอย่างนี้ ถ้าจับได้อย่างนี้ต้องถือเป็นเรื่องใหญ่
โดยเฉพาะคนที่จะสอบเข้าไปศึกษา แล้วจะจบออกมาเป็นแพทย์
ยิ่งจะต้องมองเป็นเรื่องใหญ่
เพราะถ้าคนที่คิดจะเข้าไปเป็นแพทย์ ขาดจริยธรรม
ลองนึกดูสิครับว่า สังคมของแพทย์ต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไง
จริงอยู่ครับเป็นเรื่องส่วนน้อย
แต่คนที่จะเข้าไปเรียนแพทย์ จะต้องมีจิตสำนึกและจริยธรรม มากกว่าสาขาอื่นไหม
เพราะการเรียนแพทย์ หน้าที่ของแพทย์มันเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยคน
ถ้าคนเป็นแพทย์ขาดจริยธรรม มันจะมีปัญหากระทบมาถึงคนไข้
หลายคนจึงบอกว่าเรื่องนี้ให้มองเป็นเรื่องใหญ่
และควรจะวางบรรทัศน์ทางกฎหมายใหม่
กฎหมายในบ้านเราอาจจะไม่มีบทลงโทษอะไรที่มากมาย
แต่ว่าในหลายประเทศ เรื่องนี้ไม่ได้เลยนะครับ
เรื่องนี้ถ้าถูกจับได้อย่างนี้ถูกลงโทษเด็ดขาด
แล้วไม่สามารถที่จะไปสอบไปเรียนที่ไหนได้ทั้งสิ้น
เขาต้องวางบรรทัศน์ไว้เพื่อไม่ให้คนเอาเยี่ยงอย่าง
เรื่องที่เกิดขึ้นคราวนี้ถามว่ามีผู้เสียหายไหมล่ะครับ
มีครับ มหาวิทยาลัยนั่นก็เสียหายเพราะก็ต้องจัดสอบใหม่
แต่ช่างเถอะนั่นเป็นเรื่องของมหาวิทยาลัย
แต่นักศึกษาคนอื่นที่ไปร่วมสอบกับเขาในคราวนั้น
เขาเสียหายครับ ถ้าคราวที่แล้วเนี่ย ไม่ยกเลิกเขาสอบได้
แล้วไปสมัครใหม่แล้วสอบใหม่ แล้วคราวนี้เขาเกิดทำข้อสอบไม่ได้
เขาเสียหายไหมล่ะครับ เขาก็เสียหายเขาเสียโอกาส
ฉะนั้นความเสียหายของมหาวิทยาลัยกับความเสียหายของเพื่อนนักศึกษาคนอื่น
ใครจะไปดูแลเขาล่ะครับ เขาถึงบอกว่าฟ้องแพ่งได้ไหม
คนที่ออกความเห็นเด็ดขาดแบบนี้เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่เห็นแก่เยาวชน
แต่เราควรจะวางบรรทัศน์ใหม่ อย่างที่บอกครับ
ทุกวันนี้เราเจอปัญหาเรื่องจริยธรรมทางการแพทย์มาก
จริยธรรมของโรงพยาบาลก็มากก็เราบ่นกันทุกวันไงครับ
ว่าเดี๋ยวนี้มีแพทย์ไม่น้อยที่เป็นเชิงพาณิชย์มากเกินไป
มีโรงพยาบาลเยอะเลยที่มีคนบอกว่าไอแขกแค่เจ็บไข้ได้ป่วย
แค่เป็นหวัดหน่อยกลับออกมา สองพัน กว่าบาท สามพัน บาท
แค่ไปหาหมอเป็นไข้หวัด มีโรงพยาบาลอีกเยอะของเอกชน
ที่ถูกมองว่าแพงเกินเหตุ ทั้งค่ารักษาพยาบาลทั้งค่าห้องค่าบริการ
อะไรนิดนิดหน่อยหน่อยแพงมาก เรามีปัญหาเรื่อง
ประเทศเราเขาบอกว่าปล่อยให้โรงพยาบาลเอกชน
เอาหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้ยังไง หลายประเทศเขาไม่ให้นะครับ
เพราะถ้าโรงพยาบาลไปอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ โรงพยาบาลต้องทำทุกอย่างให้มีกำไร
เอามาจากไหนล่ะครับกำไรก็เงินพวกเรานี่แหละครับ
ฉะนั้นค่าบริการถึงแพงเกินเหตุค่ายาถึงแพงเกินเหตุเป็นร้อยร้อยเท่าไงครับ
ก็เพราะประเทศไทยเรายังไม่มีกฎหมายไปบังคับว่า
กิจการโรงพยาบาล ห้ามเข้าตลาดหลักทรัพย์
พอเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็อย่างที่บอกก็คือเขาต้องทำกำไร
ก็ประสบปัญหากันอยู่ทุกวันนี้ว่า โรงพยาบาลเอกชน เก็บเงินแพงเกินเหตุ
แพงเกินกว่าความเป็นจริง แน่นอนฮะโรงพยาบาลเอกชนต้องแพงกว่าโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้ว
แต่อย่าแพงเกินเหตุสิครับ แพงให้ในลักษณะที่ พอรับกันได้
แต่ทุกวันนี้หลายคนบอกว่าไม่ไหวแล้วทำไมรัฐบาลปล่อยให้โรงพยาบาลเอกชน
คิดค่าบริการคิดค่ายาคิดค่าหมอแพงเกินเหตุ
ก็เพราะว่าหมอก็เป็นเชิงพาณิชย์ ดูบินสิครับเวลาออกมาเนี่ย
ค่าหมอเท่าไหร่ แพงนะฮะ ทั้งหมดนี้มันเป็นผลพวงจาก การขาดจริยธรรม
มีจริยธรรมบกพร่องทั้งสิ้น แล้วเราจะปล่อยให้คนที่ ทุจริต
คนที่เอาเปรียบคนอื่นเข้าไปเป็นหมอเหรอครับ
นี่คือเหตุผลที่ว่า มีความจำเป็น จะต้องเด็ดขาด
และเอาจริงเอาจังเพราะมิฉะนั้นแล้วสังคมของแพทย์
สังคมของโรงพยาบาลมันเกี่ยวข้องกระทบมาถึงสังคมของพวกเรา
ที่ต้องไปพึ่งพาโรงพยาบาล นี่เรื่องที่หนึ่ง
เรื่องที่สองที่บ่นกันมาก เรื่องร้านอาหารขายแพง ในท่าอากาศยาน
เรื่องนี้ไปโทษพ่อค้าแม่ค้าก็ไม่ได้หรอกครับ
เป็นเพราะว่าการท่าอยากจะได้เงินมากก็เลยเปิดประมูล
เอาอย่างง่ายที่ดอนเมืองนี่แหละครับ เปิดให้ประมูล
ก่อนหน้านั้นที่จริงก็ถ้าไม่ประมูลอย่างนี้
ใครทำมาก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่ไหนอร่อยเอาเชิญเข้ามาขาย

ก๋วยเตี๋ยวตรงไหนอร่อยเอาเชิญเข้ามาขาย
แล้วก็เก็บราคากันพอสมเหตุสมผลเขาก็ไม่ต้องขายแพง
นี่การท่าอยากได้เงินมากก็ไปเปิดประมูล
คนที่ให้ราคาสูงที่สุด ก็กลุ่ม กลุ่มยักษ์ใหญ่เลยล่ะครับ
ที่เขาทำห้างต่างอยู่นี่แหละ เขาไปประมูลได้
เขาประมูลได้ในราคาที่แพง เขาก็ต้องมาเก็บเอากับร้านค้า
ที่มีความประสงค์ที่จะไปขายกับเขา
เขาก็มาเก็บค่าเช่าต่อเขาประมูลมาแพง
เขาก็ต้องเก็บค่าเช่าแพง พอเขาเก็บค่าเช่าแพง
คนขายก็ต้องมาคำนวณว่าวันหนึ่งเนี่ยจะขายได้กี่ชามขายได้กี่จาน
ถ้าขายราคาเท่านี้โอ้ไม่คุ้มค่าเช่า
ต้องขยับราคาจนกระทั่งคุ้มค่าเช่าและก็เกินเหตุ
มันจึงกลายเป็นว่า อาหารตามสั่งจานหนึ่ง สองร้อยยี่สิบ สองร้อยกว่าบาท
ก๋วยเตี๋ยวเกือบสองร้อยแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งสองร้อยกว่าบาท
นี่มันประเทศไหนล่ะครับ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าการท่าอยากได้เงิน
ถ้าการท่าไม่คิดอยากได้เงินมากเนี่ย ไม่ต้องเอาการประมูล เป็นแพงกันถึงขนาดนั้น
ใครมีเจ้าไหนอร่อยก็ไปเชิญเข้ามาปล่อยให้เข้ามา ให้เขามาคิดค่าเช่า
ในราคาพอสมเหตุสมผลคนไทยก็ไม่เดือดร้อน
น้ำขวดหนึ่งสี่สิบห้าสิบบาทนี่ประเทศไทยหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย
มันเป็นไปได้ยังไงฉะนั้นเรื่องนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินไปตรวจก็ไปตรวจเถอะครับ
ถ้าตราบใด เจ้าของสัมปทานที่เขาประมูลได้เนี่ยเขายังต้องจ่ายการท่าแพงอย่างนี้
ไม่มีทางอาหารจะถูกลงจะถูกวันเดียวตอนไปตรวจเท่านั้น
เห็นว่าตอนไปตรวจเนี่ยเปลี่ยนราคากันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับเพื่อที่จะให้ถูกลง
แต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายขึ้นมาก็ไม่รอดสายตาผู้ตรวจการแผ่นดิน
ทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความอยากได้เงินมากของการท่า
จะผิดจะถูกไม่รู้แต่ว่าเริ่มต้นเหตุตรงนี้
ถ้าไม่คิดค่าเช่าแพงเขาก็ขายถูก

ก็เพราะเจ้าของเขามีความประสงค์ว่าอยากให้คนไปกินอาหารอร่อย
เขาก็บอกว่าฝ่ายที่จัดการเนี่ยอย่าไปคิดค่าเช่า
เอาเฉพาะค่าล้างถ้วยล้างจามนิดหน่อยน้องนั้นค่าเช่าไม่ต้องจ่าย
ฝ่ายบริหารมาทำราคาไปว่าต้องขายอันนี้ห้าสิบหกสิบเขาบอกให้ไปทำราคามาใหม่ไม่เอา
จนกระทั่งมาลงตัวจานหนึ่ง ยี่สิบห้า สามสิบ ไม่เกินสี่สิบ
สุดท้ายขึ้นมาเขาก็ขายกัน แล้วคนก็ชอบ
เพราะค่าเช่าถูกค่าเช่าถูกแม่ค้าก็ขายถูก เรื่องตรงนั้นเท่านั้นแหละครับ
ห้างเทอร์มินอลยี่สิบเอ็ดเนี่ยเขายอมขาดทุนปีหนึ่งประมาณยี่สิบล้านเฉพาะส่วนอาหาร
ถ้าคิดจากค่าเช่าคิดจากอะไรต่ออะไรเขายอมขาดทุน
เพื่อให้คนไปกินของเขาแล้วก็ไปพลอยซื้อข้าวซื้อของเขาก็ไปเอากำไรตรงอื่น
เห็นไหมครับ ว่าค่าเช่าเนี่ยสำคัญที่สุดศูนย์ราชการก็เหมือนกัน
แต่ก่อนที่ค่าอาหารแพงเพราะไปคิดค่าเช่าเขาแพงลดค่าเช่าลงมาประชาชนก็ไม่เดือดร้อน
นี่คือต้นเหตุและปัญหาของอาหารแพงที่สนามบินสุวรรณภูมิและดอนเมืองครับ

เวลาไปตรวจน่าจะแอบไปตรวจบ้างก็ดีนะคะ
ก็แห่กันไปแล้วก็กล้องไปนี่เอาทีวีไปนี่ อย่างนี้เขาก็เปลี่ยนราคา
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็ต้องดูเรื่องของสัญญาด้วย ราคาอาจจะสูงเกินไปต้นทุนก็เลยสูงไปด้วยครับ